ส่วนนางเอกร่วมช่องอีกคนนะคะที่มาร่วมงานเดียวกันอย่างวาวานิชารีค่ะ

โอ้โห บอกเลยว่าถูกใจแฟนๆ มากๆเลยนะคะ จริง สุดๆ
ส่วนเรื่องของข่าวคราวค่ะไม่เจอนานถามหลายเรื่อง
ขอถามสักถามแล้วกันเรื่องเมาส์เกี่ยวกับนางเอกเวียงเจ้าหน้าที่
นะคะเขาเมาส์กันแบบนี้เหตุผลเพราะว่าถูกทักว่าอุ้ยคุณไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยนะ
และหลายคนอะทำไมทำไมโยงไปที่วาวาไงเออ
เป็นวาวาหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเธอค่ะ

เข้ารอบค่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวนานมากแล้วอาจจะต้องมีอะไรนิดนึง
ธารณะอะไรต่างๆ เราก็ใส่ตลอดตลอด ต้องใส่ตลอดใช่ จริงรู้สึกไงบ้างคนตีความเยอะมากว่าเป็นเรา อืมไม่รู้เลยไม่รู้ไม่ไม่ได้ยินข่าว ทำให้คน

ปี้ค่ะเมื่อกี้ได้ยินไหมคุณแฟน
คู่นี้เขาน่ารักนะเขาลงในไอจีกันแบบโอ้หวานแหววตัว
ส่วนสิ้นปีนี้ค่ะเธอ กำลังจะหมดสัญญากับทางวิกพระรามสี่นะแล้วก็เธอ บอกว่าค่ะ อ้าว

เพราะว่าอยากจะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
แล้วก็มีการวางแผนนะจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์
เพื่อเตรียมใช้ชีวิตคู่กับหวานใจตาน้ำข้าว

เออน่ารักดีก็
จริงแล้วเราก็ติดตามผลงานของวาวามาเยอะนะ

อยู่ในวงการเราก็จะติดตามผลงานของเธอนั่นแหละ
นิดนึงนิดนึงอันนี้เขาชื่อคุณเฮนรี่นะ
เป็นนักธุรกิจหนุ่มชาวนิวซีแลนด์